ตลอดตลาด
สนุนโดยฟ้าไทยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นอร่อยสะดวกประหยัด
เย่ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมค่ะได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วนะจ๊ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันค่ะ
มาเลยหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดหก บาทต่อฟองจ้ะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลกันหน่อยนะคะปลากระพงขาวค่ะหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชบ๊วยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บาทต่อกิโลกรัมนะคะหมึกกล้วยค่ะ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็หอยแครงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้าลองดูแล้วกันเผื่อใครจะแวะซื้อหอยแครง
แล้วไปเคี้ยวดูไม่รู้ว่าจะเจอมุกเมโลอยู่ในนั้นหรือเปล่า